คุณผู้ชมค่ะข่าวแรกนะคะต้องเรียกว่าดราม่าบังเกิดอีกแล้วล่ะค่ะ
สำหรับสาวคนนี้นะคะคุณตั๊กกะแตนชนระดาค่ะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าเอ็มวีของเธอคุณผู้ชมนะคะ
เรียกว่าทัวร์ลงซะแล้วล่ะค่ะในเรื่องของการแต่งตัวนะคะ
เห็นไหมคะแหวกหน้าอกสุดลึกนะคะจนดูโป๊เกินไปไม่เหมาะสมค่ะ
งานนี้นะคะลูกทุ่งสาวโอ้โหกุ้มอกกุ้มใจคุณผู้ชม
บอกทันทีว่าใจเย็นจ้าชาวโซเชียล
เพราะแค่นี้เป็นแค่ออเดิฟนะคะเรียกน้ำย่อยเองค่ะ
เอ็ม วี เต็มแล้วก็เพลงต่อไปอาจจะมี big surprise มากกว่านี้
อีหลีเด้อค่ะ จ้า อันนี้แค่เริ่มต้นนะคะ อันนี้โดนดราม่าแล้วเหรอ
สำหรับมุมมองของแตนแตนมองว่า มันคือการสร้างสรรค์ผลงานเพลง
แล้วให้มันลิงก์กับเพลงนั้นน่ะแต่อันนี้พอเพลงมันมาเป็นตัวแม่เป็นอินเตอร์
แล้วก็แต่งตัวเป็นตัวแม่แค่นั้นเองไม่มีอะไรเลย
คือเมื่อสิบเจ็ดปีที่แล้วใช่ร้องเพลงช้าอยู่แต่นุ่งสั้นสุดปี๊ดอะไรอย่างนี้
คำว่าศิลปินมันจะต้องบิวต์คนมันจะต้องให้คนสนุก
แล้วมันก็จะเหลือแค่แฟนคลับที่แบบอายุเยอะนั่งดู
นึกออกป่ะมันก็จะเงียบเหมือนจิ้งหลีดร้องอะไรอย่างนี้
จะไม่มีแบบ อะไรอย่างนี้นึกออกไหมด้วยความที่เราเป็นนัก entertain เราก็อยากได้ตรงนั้น
ก็เลยแบบสร้างสรรค์ ทุกอย่างบิ้วขึ้นมาเพื่อให้มันตรงกับงานที่เราต้องการ ที่พูดถึงก็คือซิงเกิลใหม่ของเธอ ถูกต้องแล้วโอ้ต้องบอกว่าแซ่บมากแค่เห็นแบบว่าเรียกน้ำย่อยไป
ยังแซ่บซีดขนาดนี้เลยแต่เธอก็บอกแล้วว่ามันเป็นเรื่องราวของการ
Entertain เธอเป็นนักร้องก็อยากจะ entertain อยากให้คนดูมีความสุขเท่านั้นเอง